สำหรับเหตุการณ์นะคะที่เราได้เล่าไปตั้งแต่ช่วงต้น
ก็คือเหตุการณ์ที่มีนักเรียนชั้นมสามที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

ไม่ใช่เสียชีวิตคนเดียวเสียชีวิตสองคนด้วยนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะตำรวจภูทรนครศรีธรรมราช
กำลังเร่งรวบรวมหลักฐาน
เพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่ก่อเหตุค่ะ
พนักงานสอบสวนตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราช
เชิญผู้ปกครองของนักเรียนคู่กรณีที่มีเหตุทำร้ายร่างกาย
ใช้มีดแทงกันจนเป็นเหตุให้มีนักเรียนมัธยมชั้นปีที่สามนะคะ
เสียชีวิตสองคนเพื่อที่จะเร่งทำคดี

ตำรวจเปิดเผยว่าจะเป็นจำเป็นจะต้องขอข้อมูลจากผู้ปกครองและทางโรงเรียนก่อนนะคะ
และจะเร่งประสานพนักงานอายการพร้อมผู้ที่เกี่ยวข้อง
เพื่อที่จะสอบปากคำเพื่อนของผู้ตายและผู้ต้องหาซึ่งส่วนใหญ่เป็นเยาวชน
ขณะเดียวกันนะคะจะเร่งสอบปากคำพยานผู้เห็นเหตุการณ์
รวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิดจากร้านใกล้เคียงที่เกิดเหตุ

และขณะนี้รู้ตัวนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่
ผู้ก่อเหตุทั้งสองคนแล้วนะคะ
กำลังรวบรวมข้อมูลทางทะเบียนราช
เพื่อนำส่งฝ่ายสอบสวน
ดำเนินการกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตามกฎหมาย
เนื่องจากมีขั้นตอนที่ตำรวจต้องปฏิบัติสำหรับคดีเยาวชนค่ะ

น่าจะมาจากความขัดแย้งของนักเรียนชั้นมสาม
ทั้งสองกลุ่มต่างโรงเรียนกัน
กลุ่มผู้ต้องหาเคยถูกกลุ่มผู้ตายรุมทำร้ายร่างกายมาก่อนค่ะ
ระวังตัวและพกมีดไว้ตลอดเวลา
ซึ่งก่อนเกิดเหตุผู้ต้องหาทั้งสองคนนะคะ

จึงพากันขี่รถจักรยานยนต์ติดตามไป
ทำให้ผู้ต้องหาทั้งคู่กระโดดลงจากรถ
เข้าไปใช้มีดแทงผู้ตายทั้งสองคน
คาดว่าเป็นการชิงลงมือก่อนนะคะ
ก่อนที่จะถูกกลุ่มผู้ตายติดตามไปทำร้ายร่างกายอีกครั้งค่ะ
ถ้าชมรายการชัดข่าวเที่ยงกด subscribe ไทยรัฐทีวีที่นี่เลยครับ แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยง
รวมทั้งชมรายการดีๆอีกหลายรายการจากทางไทยรัฐทีวีนะคะ